ดูโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้เขากระหน่ำแชร์
เป็นคลิปผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะคะ
อยู่บริเวณริมถนนทั้งเตะทั้งต่อยทั้งตบ
เขาด่าด้วยนะเป็นเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง

คลิปคลิปนี้นะคะชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้
และส่วนหนึ่งพี่ใส่หมวกที่พูดเนี่ยเขาบอกต่อยเอาต่อยเอาก็เห็นอยู่เนี่ย
นี่ก็คือเป็นผู้ชายต่อยผู้หญิงตบด้วยเตะด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นช่วงท้ายแล้วคุณผู้ชม

แต่ว่าเป็นช่วงที่ผู้ชายอุ้มผู้หญิงเดินจากไปแบบนี้
ส่วนจะชัดเจนก็คืออีกหนึ่งมุม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะชัดเลยมาเลยค่ะ
มาครบเลยนะคะเตะต่อยตบเนี่ยนะคะ
ผู้ชายเขาทำร้ายร่างกายชกไปที่หน้าเนี่ยตั้งหลายครั้งนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นชุนละมุนประมาณห้านาที
คลิปนี้แหละที่พูดถึงว่ามีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คนที่เข้าไปดูก็แสดงความคิดเห็นไปอย่างมากมาย
โดยเฉพาะการตำหนิผู้ชายคนนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบริเวณริมถนนดอนหัวล่อ
สัตพงศ์ในอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
จุดนี้เป็นหน้าเต็นต์รถยนต์มือสอง

ในช่วงเกิดเหตุคนพลุกพลาดเลยค่ะ
ผู้ชายในคลิปทำร้ายร่างกายแบบไม่สนสายตาประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยไปสอบถามคนเห็นเหตุการณ์

คนนี้นะคะเล่าว่าเห็นผู้ชายคนนี้ตอนแรกเลยนะ
เห็นผู้ชายคนนี้ที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอ
หลังจากนั้นผู้หญิงนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาถึงจุดนี้
แล้วก็พูดคุยกันประมาณสองนาทีเท่านั้นเอง
ก็เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายชกต่อยกันขึ้นเหมือนที่ปรากฏในคลิป
ช่วงนั้นมีคนเดินผ่านไปผ่านมา เห็นเหตุการณ์
พยายามร้องห้ามแต่ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจเลยค่ะ
พูดกลับมาด้วยด่าคนที่มาห้ามเนี่ยบอกว่า
เรื่องของผัวเมียก็ทำให้คนที่มายืนดูเนี่ยก็ต้องคอยยืนดูห่างนะ
แล้วก็มีการตะโกนห้ามปรามเหมือนกันแต่ไม่ได้เข้าไปใกล้นะคะ
แล้วบางคนถ่ายคลิปบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
เมื่อผู้ชายคนนี้พยายามที่จะพาผู้หญิงขึ้นรถจักรยานยนต์
ในช่วงเวลานั้นมีการชกต่อยเกิดขึ้นด้วยนะ
ชาวบ้านก็ร้องตะโกนคือเห็นท่าไม่ดีแล้วกลัวที่เขาจะเอาไปทำร้ายต่อ
เขาก็เลยตะโกนว่าแจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจเลย
ผู้ชายคนนี้ก็เลยตัดสินใจไม่ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วนะ
อุ้มผู้หญิงคนนี้แทนค่ะอุ้มไปเลยนะ
เดี๋ยวจะเห็นภาพเนี่ยอุ้มเป็นลักษณะของอุ้มถูลู่ถูกังไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
เดินออกไปจากจุดเกิดเหตุลักษณะน่าจะอุ้มไปที่หอพัก
ซึ่งไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนักเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติม จากตำรวจในพื้นที่
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับการสพดหัวล่อนะคะ
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือได้เห็นภาพแล้ว
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
มิถุนายนตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายในคลิปได้แล้วค่ะ
ชื่อว่านายประสานเหล่าสิงทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงมีชื่อว่านางสาวแตม นายประสานเนี่ยอ้างว่านางสาวแตมเป็นภรรยา
อยู่กินกันมานานพอสมควรแต่ฝ่ายหญิงหนีออกจากบ้าน
เอาเสื้อผ้าไปด้วยแล้วหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์
นายประสานออกตามหาแล้วมาเจอที่จุดเกิดเหตุก็คือหน้าร้านสะดวกซื้อ
ช่วงเวลานั้นนายประสานง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมก็คือง้อไม่สำเร็จ
ประกอบกับนายประสานบอกว่าช่วงนั้นเมา
เมาแล้วมันยิ่งมีความโมโหก็เลยยั้งใจตัวเองไม่อยู่
ชกต่อยทำร้ายร่างกายตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ
นางสาวแตมตอนนี้ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีบาดแผลสาหัส
แต่ว่ามีรอยฟกช้ำดำเขียวตามร่างกายนะคะซึ่งตามกฎหมายก็ตั้งข้อกล่าวหา
ได้แค่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเปรียบเทียบปรับนายประสานเท่านั้นเอง
ส่วนนางสาวแตมตอนนี้หลังจากรักษาตัว ที่โรงพยาบาล
ตามหาตัวไม่เจอนะคะคาดว่าน่าจะหลบหนีนายประสานอีกแล้ว
จึงขอฝากเรื่องปัญหาครอบครัว
ควรพูดจากันดีไม่ควรใช้อารมณ์
เพราะทำร้ายร่างกายก็เป็นการผิดกฎหมายได้

อยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้หนีออกจากโรงพยาบาลไปอีกแล้ว